โควิดค่ะแต่มีเรื่องหงุดหงิดหัวใจนะคะสำหรับพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาแหม
งานเนี่ยปกติยาวตั้งแต่มกรายันธันวาตอนนี้บอกเลยว่าเอามือขึ้นมา
ก่ายหน้าผากก่อนเลยมีแต่แคนเซิลแคนเซิลทั้งนั้นเลยนะคะ
ปกติเนี่ยพี่เป๊กกี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะ
วงการของเราเนี่ยคนคุณภาพงานพิธีกรแกงานโชว์ตัวแกโอ้โห
สุดยอดจริง งานเยอะค่ะ เป็นคนรันวงการเลยแหละว่าได้
เป๊กกี้ศรีธัญญาเนี่ยเป็นสาวที่เก่งมากความสามารถนะคะ
เต็มที่กับทุกงานจริงจริงบทบาทในวงการบันเทิงตอนนี้
ก็มีทั้งงานพิธีกรงานโชว์ตัวต่างเขาร้องเพลงได้ด้วยไง
นะแล้วทุกงานที่ได้รับเนี่ยพี่เป๊กกี้บอกเลยว่าแหมจ้างร้อย
เล่นล้านเลยนะคะเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนว่าจ้างต่าง
ก็อยากจะได้พี่แกอีกตลอดนะฮะแรงมีเท่าไหร่ใส่มาหมดแม็กซ์นะคะ
เล่านิดนึงตอนที่งานเลี้ยงปีใหม่ไทยรัฐอะมีปีนึงพี่เป๊กกี้เนี่ย
เคยมาโชว์ในงานเราโอ้โหเต้นซะจักรลงจักรแร้เปียกนะคือเต็มที่
ตีรังกาโชว์ด้วย ไม่ใช่อะไรนะคะจะบอกว่าความสามัคคีของวงนี้นะคะ
เขาจัดเอฟเฟคมานะคะจะมาร้องเพลงธรรมดาไม่ได้นะ
มีการพ่นฟงพ่นไฟบนเวทีด้วยนะ แล้วคือพี่เป๊กกี้เนี่ยงานเล็ก
งานใหญ่ไม่เคยเกี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดยอดจริงนะ
แต่ว่าล่าสุดพี่เป๊กกี้ค่ะได้โพสต์คลิปอัปเดต
สภาพคล่องทางการทำงาน
บอกว่าตั้งแต่โควิดกลับมาระบาดระลอกนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง
ที่เห็นในคลิปนี้นะเป็นไงแต่งหน้าสวย

เหมือนจะออกไปทำงานแต่จริงแล้วมีงานที่ไหนหรือเปล่าไปฟังค่ะ

ค่ะ โอ๊ยตายแล้
สวยแต่ไม่มีงานทำ งานยกเลิกหมด
หัวเราะให้กับความเซ็งของชีวิตคุณผู้ชมค่ะ
สวยแค่ไหนก็ไม่มีงานทำนอนอยู่บ้านไปยาวก่อนนะครับ
ว่าอีเวนต์ช่วงนี้ก็ทยอยกันยกเลิกกันแล้วด้วยนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงนี่ในรายการของคุณซานินะคะ
ล่าสุดในยูทูปเนี่ยพี่เป๊กกี้เขาไปเป็นแขกรับเชิญ
นั่งสัมภาษณ์ถามถ่ายกันแหมสนุกสนานเลย
พี่เป๊กกี้เขาก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ
เคยวิ่งงานได้มากสุดเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

ล้านบาทเออนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าวันเดียวเท่านั้นเขาตื่นลืมตามาเงินล้านเข้ากระเป๋าเขา
ฉะนั้นนี่นะคะเวลาที่ใครบอกว่าแหมดาราเขาไม่เดือดร้อนหรอก
เงินหายสักเท่าไหร่เชียวหายเป็นล้านอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็แกวิ่งเนี่ยนะคะวันหนึ่งประมาณหกงานต่อวัน

คติที่ว่าไม่มีงานเนี่ยมันเหนื่อยกว่านะคะ
ยิ่งตั้งใจทำงานให้ดีก็จะยิ่งมีงานเยอะ
โอ้โหคตินี้พี่เป๊กกี้บอกเลยว่าทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้
นะหลายคนเวลามีงานบอกว่าโอ๊ยเหนื่อย
แต่พอไม่มีงานเนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงนะ

ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟมันไม่ได้ลดไปตามโควิด
โอ้โหบอกเลยว่าตรงเวลาเป๊ะ

แต่ตอนนี้ก็งานก็ไม่เลือกเราเหมือนกัน

พี่เป๊กกี้หลายคนบอกว่าทำไมเดือดร้อนจัง

เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ